ค่ะมาดูนักแสดงที่มีความสามารถอีกหนึ่งสาวนะคะ
บอกเลยนะโอ๊ยสามารถเปลี่ยนลุคได้หลายคาแรคเตอร์มาก

จะมาแนวหวานแบ๊วใสอันนี้ก็ได้นะคะ
หรือว่าจะมาแนวเท่พักหลังนี่เล่นละครก็ได้อยู่เหมือนกันนะ
และล่าสุดค่ะคุณผู้ชมชอบเป็นพิเศษเลย
คือมีความเซ็กซี่ด้วย

เออก็เผยความเซ็กซี่ให้เราได้เห็นอย่างเต็มตัวนะคุณ

ลุกขึ้นเป็นไฟเลยนะคะหลังได้เห็นภาพสาวยายาถ่ายแบบคุณ
โชว์แผ่นหลังขาวผ่องนวลเนียนนะคะ

ภาพภาพเมื่อสักครู่เนี่ยทีแรกดิฉันตกใจนะ

เพราะว่ายังไงให้มันดูแบบว่ามีสดใสเพราะเป็นงานถ่ายแบบนั่นเองนะคะ
แม้ขนาดแค่แผ่นหลังฮือฮาขนาดนี้

เกลี้ยงแผงอย่างแน่นอนค่ะ